ได้ให้ล้าน บน พวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้
กลับบ้านห้องนอนคือสุสาน เรือนตาย ร้องไปแล้วเนี่ยมีตรง

ครับตรงแถวเสียงเสียงต่ำทุกท่อนนะครับ ทุกท่อนเลย
เพราะว่ากลัวออกเสียงไม่ชัด อัคระไม่ชัด ครับ

หมื่นก็เกือบเกือบจะเอาไปใช้หนี้ให้

ครับ และเพลงที่สองนะครับมูลค่า สองหมื่น บาท
นั่นเองนะครับน้อง
ร้องได้ร้องได้ ดีใจไหมจะได้ตังค์ แม่เห็น อารมณ์ดีบิวถามบิว เขาอารมณ์ดีนะ

นอกจากเขาติดเราแล้วเราติดเขาไหม
กลับมาจากโรงเรียนนี่ต้องพุ่งไปหาเขาไหม?

เขาทักเรายังไงพี่บิวพี่บิวอย่างนี้ไหม
พี่วิวสวัสดีครับ อื

เป็นความโชคดีของบิวด้วยได้บ้านมาอยู่ใกล้กัน
ก็เป็นสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่ง

น้องบิวต่อสู้ได้นะครับ
ได้ไปสองเพลงรับไปแล้วสองหมื่นต้องการ

แต่ว่าเวลาของเราหมดซะก่อน

ไปปรับปรุงเพลงต่างซ้อมให้มากขึ้น
พอไม่แน่ถ้าร้องเก่งแบบนี้

อาจจะไม่ได้เป็นหลักแสนก็ได้
ก็อย่าลืมกลับมาเป็นกำลังใจให้กับ

ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ตอนนักสู้รุ่นจิ๋วนะครับ

มีต่ออีกหนึ่งรายการค่ะเกมต่อชีวิตค่ะ

อยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะทุกความหวังสวยงามเสมอค่ะ
ขอให้ความหวังอยู่กับคุณผู้ชมและทำความหวังให้สำเร็จนะคะ
ครับวันนี้ร้องได้ให้ล้านขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พ่อผมเป็นครูขนสดนะสอประยูนศิลป์ คุณปู่ของวิวเนี่ยนะ
ครับดังตั้งแต่สังวานเจริญยิ่งอะฮะ ค่ะค่ะ
ชีวิตพลิกผันมาให้เราไม่ได้เล่นลิเกหยุดการเล่นลิเกไปเพราะอะไรคะ
อายุนะฮะ ออกไปสมัยนี้คำว่าลิเกออกไปต้องมีความสวย ค่ะ
ความหล่อเขาถึงจะดูกัน วิชาลิเกที่พ่อประสิทธิ์ประสาทให้เนี่ย
เราชอบไหม ชอบครับ เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมของประเทศไทยครับ